ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุที่น้าเขย
น้าเขยกับหลานจริงเขามีเรื่องแบบไม่พอใจกัน
แล้วระหว่างที่หลานชายกำลังป้อนข้าวลูกสาวตัวเองอยู่

หลานชายตายเลยคือเข้าไทยทอย
น้าเขยอ้างว่าไงรู้ไหมปืนมันลั่น
ขนาดเมียของน้าเขยเองกับแม่ยายเนี่ยยังไม่เชื่อเลยว่าปืนลั่น
เพราะว่าอะไรสองคนนี้เขาเคยมีเรื่องไม่พอใจกันมาก่อน
ฝั่งน้าเขยน่ะก็อยากให้หลานมาช่วยแบบตัดฟืนเผาถ่าน
หลานก็ไม่มีเวลาเพราะว่าหลานเองก็มีลูกสาว

แล้วมันกลายเป็นปมมาแต่มารอบนี้เนี่ยน้าเขยบอกว่าปืนมันลั่น

คือนายนรเบศมีศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะสภาพศพนอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้
อยู่ที่ท่ายางเพชรชบุรีนะคะ
โดนยิงเข้าที่ไทยทอยนัดหนึ่งกระสุนฝั่งใน

เขียวฟ้านั่นน่ะชามข้าวยังอยู่เลยอะค่ะ กินปลากันอยู่เลยอะ

หลักฐานนี่นี่ชามข้าวนะคะ
ถามว่าใครที่ก่อเหตุก็น้าเขยไง
นายประจวบจาดศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี

เขานั่งรอมอบตัวอยู่แล้วก็อาวุธที่ใช้
จะใช้คำว่าอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
อันนี้ค่ะกระบอกนี้ ปืนยาวลูกกรดขนาดจุดสองสอง ซึ่งฝั่งน้าเขยเนี่ยบอกนะว่าผมไม่ได้จะยิงผมมาทำความสะอาดปืนอยู่แล้วปืนมันลั่นมันก็เลยไปโดนหลานหลานกำลังป้อนข้าวลูกอยู่อะหลานตายเลย โอ้โห
ทีนี้ถามเมียของฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่า
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกว่าปืนลั่น
เพราะว่าคือด้วยความที่ตัวนรเบศคนตายเนี่ยนะเลิกรากับเมีย
เขาก็เลยต้องพาลูกสาวสองขวบมาอยู่ที่บ้าน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนฤเบศกับผัวฉันเนี่ยมีเรื่องไม่พอใจกัน
เพราะว่าฝั่งนรเบศเองเขาก็ต้องดูแลลูกเขาไง
ลูกเขายังเล็กไม่มีเวลาหรอกจะมาช่วยงานตัดฟืนเผาถ่าน
ไอ้ฝั่งตัวผัวฉันเนี่ยก็ไม่พอใจฝั่งหลาน
เพราะว่าหลานมันไม่มาช่วยตัดต้นมะขามเทศไปเผาถ่านเลย
ผัวฉันเคยมาพูดจะเลี้ยงมันทำไม

หลังจากนั้นเนี่ยคือฝั่งตัวคนก่อเหตุก็เดินเข้าไปหยิบปืน
ทีนี้เดินไปหานายนรเบศที่เป็นหลาน

ทีนี้พอปืนดังขึ้นผัวฉันก็ตะโกนปืนลั่นปืนลั่น
วิ่งไปดูเนี่ยเจอว่าหลานตายแล้วอะ
แล้วมีลูกสาวสองขวบนอนกอดพ่ออยู่ข้างพ่อ

อันนี้ฝั่งเมียของคนก่อเหตุแล้วนะ ฝั่ง

แม่ยายก็คือนางปอยเพ็งเอี่ยมเนี่ยนะคะอายุหกสิบเก้าปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นลูกสาวฉันน่ะโทรมาบอก
บอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ฉันวิ่งมาดูนะเจอลูกเขยเนี่ยไอ้นายประจวบเนี่ย

แต่รู้ไหมมันไม่ได้เห็นมีท่าทีสำนงสำนึกอะไรเลย

อันนี้แม่ยายบอกนะ เห็นไหมคุณผู้ชม ครับ
ขนาดเมียแท้แม่ยายยังไม่เชื่อเลย
ว่าปืนลั่นดังนั้นตำรวจก็ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะ
และอย่างหนึ่งพอเอาตัวไปตรวจฉี่นะ

ทีนี้ก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ครับโอ้โหน่าเศร้าที่สุดคือลูกสาวเห็นด้วยนี่สิ